เหตุการณ์นี้คนงานชาวเมียนมาค่ะแต่พอเลิกงานแล้วก็ตั้งวงก็กงเล่ากัน
มันก็มีรุ่นพี่รุ่นน้องทีนี้พอเมาแล้วเนี่ย
น่าจะคุยกันไม่เข้าหูแล้วค่ะพอพูดไม่เข้าหูเสร็จแล้วปั๊บ
รุ่นพี่โมโหไปคว้าประแจมาคุณผู้ชมมาฟาดเขาให้ทุบหัวหนุ่มรุ่นน้อง
จนเหตุการณ์นี้เนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะ นี่ค่ะบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นบ้านทาวน์ฮาวส์สองชั้นแล้วเขากำลังต่อเติมอยู่อะค่ะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ซอยเสรีไทยสี่สิบเอ็ดที่บึงกลุ่มนะคะ
ตอนที่เข้าไปข้างในนะเจอพวกอุปกรณ์เจอเครื่องมือช่างทาสี
แล้วกลางบ้านเจอศพของแรงงานชาวเมียนมา
คือนายโกแท็กอายุยี่สิบปีนะคะเสียชีวิตอยู่ตรงกลางบ้าน
แล้วก็โดนตีด้วยประแจ เดี๋ยวจะให้ดูอาวุธเป็นประแจเลื่อนคอม้า
ฟาดเนี่ยค่ะเข้าที่กลางหัวด้านหลังกระโหลกเปิดเลยคุณผู้ชม
แล้วที่นองนองอยู่เต็มพื้นเมื่อกี้คือเลือดนะคะตำรวจเนี่ยก็คุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้
คือนายอาซ่ออายุสามสิบห้าปีเป็นแรงงานชาวเมียนมาเหมือนกัน
คือเขาไม่ได้หนีไปไหนนะก็อยู่ในบ้านนี้แหละ
ตัวนายอาซ่อผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเขารับสารภาพบอกว่าเมื่อวานอะ
ตอนเย็นทะเลาะกันกับผู้ตายเสร็จแล้วก็เลยเอาประแจเลื่อนเนี่ย
มาทุบหัวผู้ตายฟาดไปหนึ่ง สอง สาม สามทีค่ะ
ก่อนหน้านี้สามวันที่ผ่านมาก็ทะเลาะกับผู้ตายมาแล้วนะ
เพราะว่าเวลาที่นายโกแท็กเมาเนี่ยมักจะชอบหาเรื่องข่มขู่อยู่ตลอดเวลาเลย
ทีนี้ตัวรุ่นน้องเองก็ทนไม่ไหวค่ะก็เลยก่อเหตุแบบนี้
ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวนายอาซ่อรุ่นน้องซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
สอบสวนเพิ่มเติมที่สนบึงกลุ่มแล้วก็แจ้งข้อหา
โดนเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาส่วนร่างของคนตาย
ก็นำส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจต่อไปนะคะ